ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวแถวพระรามสอง
ชาวบ้านเขาบอกว่าหวาดภาวะมากเขาก็เลยนำหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
อยู่ที่หน้าร้านสแกงามหีบศพเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาคุยอยู่กับผู้หญิงคนนึงหน้าร้าน ครับ
ปรากฏว่าอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา แล้วก็มาถามว่าได้ยินเสียงดังไหม
ผู้ชายคนนี้ก็ตอบไปว่าอ๋อเสียงประทัดมั้งเขานึกว่าเสียงจุดประทัดในวัด
อืม ตอบไปว่าเสียงประทัดมั้งอยู่ดีผู้ชายคนนี้ก็เอาปืนออกมาจากเอว
แล้วก็เอาออกมายิงอะ อย่างนี้เลยคนที่เขาบอกว่าอยู่ดีก็โดนผู้ชายคนนี้
เอาปืนมายิงเนี่ยนะครับเขาบอกโชคดีนะเขาเอี้ยวตัวหลบทันอะอืม
ผู้ชายคนนี้เหมือนเมาหรือเปล่าไม่รู้อยู่ดีกลางเดินมายิงแบบเนี้ย
แล้วก็อ้างว่าอ๋อก็นี่ไงก็เมื่อกี้คุยกันเสียงดังแล้วก็ที่ยิงเพราะราหูอมจันทร์
อืม แต่ภาพวงจรปิดมันชัดเจนมากอะค่ะผู้เสียหายเขาก็เลยนำคลิปเนี้ยไปแจ้งความ
แล้วผู้ชายที่อยู่ดีเดินเอาปืนมายิงเนี่ยนะเป็นดาบตำรวจด้วยนะคะ
เป็นตำรวจด้วย เป็นดาบตำรวจตรวจสอบแล้วเป็นตำรวจจริงจริง
ตอนแรกดูแต่งตัวเออแต่งตัวเหมือนตำรวจตรวจสอบแล้วไม่คือตำรวจอะ
เนี่ยนี่คือกล้องวงจรปิดหน้าร้านหีบศพนะคะที่ริมถนนในซอยสแกงาม
ถนนพระรามสองกรุงเทพอย่างที่เห็นล่ะค่ะผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น
เป็นตำรวจนะคะเป็นดาบตำรวจของโรงพักแห่งหนึ่งเดินเข้ามา
หาผู้ชายที่เขาไม่ใส่เสื้อเขากำลังยืนคุยกับผู้หญิงที่เป็นเพื่อนบ้าน
ดาบตำรวจคนนี้ควักปืนออกมาจากเอวแกว่งปืนไปมาผู้หญิงต้องหลบ
ดาบตำรวจเข้าไปประชิดตัวผู้ชายที่ไม่ใส่เสื้อแล้วเหมือนกับคุยอะไรบางอย่างอะค่ะ
อืมแล้วก็ชักปืนมายิงต่อหน้าต่อตาเลยนัดหนึ่งแล้วก็เดินเข้าไปโอบพาไปที่โต๊ะหินอ่อน
แล้วก็คุยกันสักพักก็เดินไป ผู้ชายคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อคนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ตกใจสิ อืม
ครับก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบานสแหมดำนะคะ
เขากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นตำรวจนะคะ
เราก็ส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นายชัดชนสุพีเมฆอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นผู้เสียหายก็ไปพบพนักงานสอบสวนที่สน.สแมดำไปให้ปากคำเพิ่มเติม
ครับเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามมีนาคมช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
เขายืนคุยกับเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงอยู่หน้าร้านหีบศพอะค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อยืดสีขาวที่เห็นจากภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ถ้าดูดีเสื้อยืดตัวนี้มีสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยอยู่ที่เสื้อนะคะ
เขาเดินปรีมาเลยแล้วท่าทางเหมือนเมาอะค่ะคุณผู้ชมชักปืนออกมาจากเอวแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ถาม
ได้ยินเสียงอะไรไหมเขาก็ตอบไปว่าได้ยินเสียงคล้ายประทัดเขานึกว่าเป็นประทัด
แต่พอต่อไปแบบนี้ดาบตำรวจคนนี้ยิงปืนเลยนัดหนึ่งอะค่ะเคราะห์ดีเขาบอกเขาเอียงตัวหลบนะ
ปลายปลอกกระสุนปืนเนี่ยไม่มาที่เขาเอียงตัวหลบทันพอดีแต่ว่าผู้ชายที่เป็นดาบตำรวจคนนี้ยังเดินมาประชิดตัวค่ะ
แล้วก็บอกว่าอ๋อที่ยิงเพราะราหูอมจันทร์ เขาบอกเขาตกใจมากนะกลัวมากนะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนค่ะ
ก็มีชายไม่ทราบชื่อครับเดินมาถามผมว่าเสียงดังอะไรวะ ประมาณนี้ครับ
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ชักปืนออกมาจากที่เอว แล้วก็แกว่งไปแกว่งมาสักพักหนึ่งแล้วก็หันมาทางผม
ผมอยู่ประมาณสักสองหรือสามวิเนี่ยแล้วผมก็เบี่ยงตัวหลบ
แล้วเขาก็เดินมาหาผมอีกทีนึงแล้วก็จับที่เอวผมเนี่ยแล้วก็ไปหันปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็ยิงปืนไปหนึ่งนัดตอนแรกก็เขาถามแค่ว่าเสียงดังอะไรวะก็ยังไม่ตกใจ
ก็มาตกใจตรงที่ว่าเขาชักปืนออกที่เอวแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาแล้วก็หันมาจ่อ
ตรงที่บริเวณแบบหน้าหน้าผมอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งผมก็ถึงจะหลบ
นั่นแหละครับ ก็ออกออกมึนๆครับมึนๆ
ผมไม่ได้คุยเสียงดังนะครับผมก็คุยเล่นกับเพื่อนผมที่ว่าเป็นผู้หญิงที่ข้างร้านนั่นแหละครับ
แล้วก็เขาก็มาจอดแบบนั้นแล้วก็เดินมาใกล้ผมแล้วก็จับเอวผมตามที่เห็นในคลิปนะครับ
แล้วก็ก่อนที่เขาจะไปเขาก็พาผมไปที่ม้าหินแล้วเขาก็บอกว่าให้ดูบนฟ้า
ตอนแรกผมไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรเพราะหูมันเออ
พอผมถามเขาซ้ำอยู่สองครั้งหรือสามครั้งเนี่ยเขาบอกให้ดูบนฟ้าลาหูอมจันทร์
ก็เลยยิงนั่นแหละครับดูแล้วเขาก็เดินไป
กลัวผมกลัวอยู่แล้วแต่เรื่องโดนตัวผมรู้ว่าปืนหันไปอีกทางหนึ่งผมรู้อยู่
แต่ก็คือตกใจครับคือตกใจก็ทำอะไรไม่ถูกอยู่
เนี่ยค่ะเขาก็เลยไปแจ้งความตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะที่สอนอสแหมดำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามมีนาคมห้าทุ่มครึ่ง
ซึ่งพอแจ้งความไว้ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะก็มีหลักฐานนะคะ
เป็นปลอกกระสุนปืนสองปลอกแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็เห็นภาพชัดแหละว่าคนที่ก่อเหตุชื่อว่า
ดาบตำรวจศักดิ์สุริยาเศรษฐาวงค่ะเป็นตำรวจจริงนะคะ
ชัดชนผู้เสียหายที่เป็นผู้ชายไม่ใส่เสื้อที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะ
เขาก็เลยบอกว่าขอความเป็นธรรมด้วยนะเอาผิดตำรวจนายนี้
ให้เด็ดขาดนะเพราะพฤติกรรมแบบนี้
คนในพื้นที่เขากลัวนะ ใช่นี่มีจ่อมาทางเขาอยู่
ก็เลยเนี่ยต้องให้ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบตั้งคณะกรรมการสอบหรืออะไรก็ว่าไป
ต้องเอาผิดให้ชัดเจนอะ นักข่าวของเราก็เลยไปถามพันธุ์ตำรวจเอกอภิรัตน์พุ่มกุมาร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามนะคะก็น่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาของดาบตำรวจศักดิ์สุริยา
คนที่อยู่ในคลิปที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะ เบื้องต้นนะคะตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยแล้วค่ะ
แล้วก็มีคำสั่งย้ายดาบตำรวจศักดิ์สุริยาแล้วค่ะย้ายไปอยู่งานธุรการสืบชั่วคราวนะคะ
ระหว่างรอการสอบสวนของตำรวจท้องที่ซึ่งก็คือตำรวจนครบาลสแหมดำเป็นท้องที่เกิดเหตุนะคะ
แต่ว่าดาบตำรวจศักดิ์สุริยานี่เขาสังกัดสอนอท่าข้ามอืม
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีก็ต้องให้ทางตำรวจของสน.สแมดำชี้แจงนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนสนสแหมดำบอกว่าพฤติกรรมนี้แน่นอนเป็นความผิด
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
เรียกตัวเข้าให้ปากคำทั้งตัวดาบตำรวจศักดิ์สุริยาคนก่อเหตุ
แล้วก็ผู้เสียหายก็ต้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ถ้ามีเข้าข่ายความผิดข้อหาอื่นเพิ่มเนี่ย

คือย้ายไปงานธุรการแล้วเนี่ยต้นสังกัดต้องยึดปืนไปด้วยนะ

เพราะคุณเป็นตำรวจเนี่ยมีปืนในการที่จะเอาไว้ปกป้องดูแลประชาชนใช่ไหม
แต่เอามาก่อเหตุกลางแบบนี้ค่ะ

กลางแบบเมามาเลยอะ เขาก็ต้องใจดีสู้เสือไว้ก่อน
ไอ้ไอ้เล็งมาแล้วเล็งไปทางอื่นแล้วยิงออกไปเนี่ย
ไม่โดนคนที่อยู่ใกล้ตัวไปโดนคนอื่นทำยังไงใช่ไหม